มาพัทยา Music Festival ไปจังไหนคือบ่มีคน เป็นเงียบๆ
เอ๊ะอ๋อ คนติดโควิด สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมาคนติดโควิด
โอ้จังหวะคนบ่มี สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราค่ะ
วันนี้ค่ะดิฉันผิดหวังเล็กน้อยนะคะมาพัทยา Music Festival
แต่ว่าดูสภาพเลยค่ะไม่มีคนเลยแต่ดิฉันแอบเห็นเวทีนิดนึงนะคะ
เซ็งค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะก่อนที่จะหาที่ลงที่แดนซ์ต่อไป
ดิฉันต้องเช็คเรื่องของสภาพอากาศก่อนเตือนพี่น้องภาคใต้เลยค่ะ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้นะคะจะเห็นว่าโอ้โห
กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยนะคะเกิดขึ้นเน้นภาคใต้ตอนล่างเลยค่ะ
ปัตตานียะลานราธิวาสและฝนแบบนี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องทั่วทั้งภาค
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะคะตกหนักทั้งวันทั้งคืน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้ค่ะ
เกิดจาก หย่อมความกดอากาศต่ำเห็นไหมคะตัว แอล ที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างพอดี
ตอนนี้เขาเกิดในทะเลนะคะแล้วเขาจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตก
บวกกับอะไรบวกกับลมมรสุมประจำฤดูบวกกันแบบนี้แหละค่ะ
เกิดเป็นร่องฝนยาวเลยตกไปเลยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์ย้ำแบบนี้
เพราะฉะนั้นเตือนเรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะ
ส่วนฝนค่ะโอ้ยไม่ต้องตรวจสอบเลยว่าช่วงไหนจะเกิดบ้าง
เป็นว่าเกิดตลอดทั้งวันเลยนะคะในภาคใต้แต่ภาคอื่นโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ
พอเกิดฝนตกหนักแบบนี้ค่ะคลื่นเขาก็สูงตามไปด้วยเห็นไหมคะฝั่งอ่าวไทยจุดไหนที่มีฝนเน้นๆก็คือในทะเลค่ะคลื่นสูงมีความเป็นไปได้ว่า
จะสูงมากกว่าสามเมตรด้วยนะคะส่วนฝั่งอันดามันคลื่นสูงเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ
สำหรับการท่องเที่ยวเอาเรื่องของลมหนาวค่ะแถบสีเขียวอยู่ตรงไหนบ้างนะ
เอ้ายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอยู่ที่ภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือนะคะ
เน้นที่บริเวณยอดดอยยอดภูอากาศก็จะอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ
กรุงเทพมหานครยังเป็นสีส้มอยู่เลย

ไม่ว่าจะเป็นความหนาวหรือว่าเสื้อกันหนาวเองนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ภาคใต้ที่เน้นย้ำไปว่าต้องฟังคำเตือนตลอด

ที่นครศรีธรรมราชน้ำมันบ่าลงมา
ตามน้ำตกตามลำทาน
ตอนนี้อุทยานแห่งชาติเขาหลวงปิดนะ

น้ำตกที่อยู่บนเทือกเขาประมาณหกที่
น้ำตกกระโรงน้ำตกพรมโลก

ไม่ต้องไปเที่ยวช่วงนี้ค่ะ
ส่วนที่สุราธานีที่อำเภอท่าชนะ
น้ำก็มาค่ะเป็นน้ำป่ามาจากเขาแก่งกรุง

มีคนขับรถตกร่องน้ำ
รถเนี่ยน้ำท่วมมิดเลยเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าไม่เห็นขอบทางนั่นเอง
ใครที่จะขับรถลงใต้นะคะระมัดระวังกันหน่อย

ไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวภาคใต้
ส่วนดิฉันเองอยู่ที่ภาคตะวันออกก็คือพัทยาเนี่ยนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยแต่ดิฉันไม่กลัวค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เสียงดนตรีมาแล้ว
แล้วเพื่อนเพื่อนไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวจะมาค่ะ

เพื่อนมาเลยเป็นจะไหนสูงเอาเลยบ่
เต้นแล้วบอกไอ้ขอเพลงดัง